โอ้โหไทยแลนด์วันเสาร์นี้
ใบตองจะพาไปบุกเกาะคำชโนธ
จังหวัดอุดรธานี

มีคนเดินทางมาที่เกาะคำชโนธนี่เยอะขนาดไหนคะ
เฉลี่ยวันละหมื่นคน
เปิดตำนานลึกลับที่มาของเกาะลอยน้ำคำชโนธ
มันจะเหมือนฟองน้ำที่มันยุบตัวพร้อมที่จะลอยน้ำได้ตลอดเวลา อ๋อ

และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จุดเชื่อมต่อสามโลก
ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเอาไม้ไผ่มายั่งลง

ไปดูต้นมะเดือยักษ์จุดรวมพลคนชอบเสี่ยง
มันขึ้นแบบเป็นนูนขึ้นมาเลย
พลาดวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้บ่ายโมง

โอ้โหไทยแลนด์
วันเสาร์นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปบุกเกาะคำชโนธ
คำชโนธเนี่ยหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะว่าเป็น เกี่ยวกับสถานที่

ที่มีเรื่องเล่ามีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาใช่ไหมคะ
ก็มีตำนานความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมาบางคนก็อยากไปสัมผัสด้วยตา
บางคนก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป
แต่ว่าในพื้นที่บริเวณเกาะคำชโนธเนี่ยนะคะมีหลายจุดที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย
วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์บนเกาะคำชโนธค่ะ
นี่ค่ะจุดที่เป็นไฮไลท์คุณคิดว่ามันคือจุดอะไรที่ดิฉันจะต้องพาไปแน่นอน

ถูกต้องค่ะจุดไฮไลท์ที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยของเกาะคำชะโนด
ถ้าไปถึงแล้วจะต้องแวะไปก็คือบริเวณต้นมะเดือยักษ์
อายุเนี่ยเป็นร้อยปีแล้วนะคะก็จะมีผู้คนเนี่ยหลั่งไหลเดินทางมาขอพรขอโชคขอลาบ
ขอเรื่องการงานการเงินค้าขายคือขอทุกเรื่องแหละค่ะจริงแล้ว
ก็ตามความเชื่อนะคะคือพ่อจ้ำเนี่ยเคยเล่าให้ฟังบอกว่า
บริเวณตรงนี้เนี่ยนะแถวต้นมะเดือยักษ์เนี่ย
เขาเชื่อว่าเป็นคลังสมบัติของพญานาคหรือว่าเมืองบังบด
ที่พญานาคเขาจะขึ้นมาแปลงร่างเป็นมนุษย์ เวลาลงสู่เมืองบาดาน ครับ
ก็จะไม่สามารถนำข้าวของหรือว่าสมบัติต่างลงไปได้
ก็เลยนำสมบัติมากองรวมกันไว้ที่บริเวณแห่งนี้
และสำหรับผู้ที่มาขอพรนะคะก็จะมีหลากหลายวิธีในการขอพร
แล้วแต่ตามแต่จะถนัดเลยแต่พ่อจ้ำเนี่ยย้ำกับดิฉันไว้ว่า
จะสมหวังหรือไม่นั้นนะขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละคนด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นสะสมแต้มบุญกันให้เยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นไฮไลท์ไฮไลท์หนึ่งที่อยากจะให้ได้ชมกันแบบเต็มในวันเสาร์นี้
ตอนบ่ายโมงตรงนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยพาคุณผู้ชมไปเกาะคำชโนธทั้งที
มีทั้งเรื่องเล่ามีทั้งตำนานความเชื่อนะแล้วก็มีเรื่องของต้นชะโนดที่หลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีวิธีการดูแลการอนุรักษ์เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่า
เป็นป่าต้นชะโนดที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดในโลกด้วย
เดี๋ยวไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้พร้อมกันในรายการโอ้โหไทยแลนด์
วันเสาร์วันพรุ่งนี้บ่ายโมงตรง
น่าดูที่สุดเลยนะคะเรียกว่าวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เปิดไทยรัฐทีวีดูรายการดีๆไปยาวๆนะคะ